มีอดีตสสประชาธิปัตย์คุณวัชระเพชรทอง

ไปยื่นหนังสือขอให้นายกเนี่ย
เอกประยุทธ์เนี่ยช่วยเปิดเผยหน่อย

ลงพื้นที่แต่ละพื้นที่ในช่วงเวลานี้เนี่ย
แล้วบอกไปตรวจราชการเนี่ยใช้งบแบบไหนอะไรยังไงบ้าง

อ่านี่นะฮะแต่ดูภารกิจวันนี้ก่อนนะครับ

วันนี้ไปถึงนครศรีธรรมราชนะฮะเดินทางถึงท่ากัศยานนี่ครับ
ก็มีรัฐมนตรีมหาดไทยพลเอกอนุพงศ์เผาจินดาก็ไปด้วยนะครับ
พลเอกประยุทธ์บอกว่าวันนี้มาเพื่อนำความเจริญก้าวหน้ามาให้ชาวนครศรีธรรมราชนะครับ
จะมาพัฒนาหลายโครงการฮะโครงการสนามบินการแก้ปัญหาน้ำท่วม
การบรรเทาอุทธกภัยของพื้นที่เมืองนครศรีธรรมราช
บอกมาเป็นครั้งที่เจ็ดแล้วนะครับ
ต้องการมาดูความคืบหน้าโครงการต่างว่าไปถึงไหนอย่างไรบ้าง
ทางพักรวมไทยสร้างชาติวันนี้ก็ไลฟ์ตลอดเวลาในทุกพื้นที่ของบิ๊กตู่เลยนะฮะ

แคนดิเดตนายกในการเลือกตั้งครั้งต่อไปของพรรครวมไทยสร้างชาติ
ซ้ายมือคุณพีรพันธ์สาลีรัฐวิภาคนะฮะในภาพ
โปรไฟล์เฟซบุ๊กเป็นหัวหน้าพักและปัจจุบัน
เป็นเลขาธิการนายกนี่นะครับ ก็ไป อำเภอจุลาพร
ด้วยนะครับไปพบปะกับชาวบ้านในพื้นที่ที่ว่าการอำเภอ
จุฬาพรค่ะไปดูความคืบหน้าการพัฒนาความมั่นคงด้านการ
พัฒนาคุณภาพชีวิต ที่โรงพยาบาลมหาราชด้วยนี่ก็มี
คนมาต้อนรับกันอย่างเนืองแน่นแล้วฮะ อืม
อ่ามีเสียงกรี๊ดกราด กรี๊ดกันอุ้ยนี่พยาขวัญใจพยาบาลเหรอคะ อ่า
ขณะเดียวกันนะครับหลังจากนั้นพลเอกประยุทธ์นะครับ
ก็ไปกราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ ที่ชาวเมืองคอนเคารพนับถือ
นะฮะมีพรานบุญหรือว่าหน้ากากมโนราที่วัดยางใหญ่
นะครับ พลเอกประยุทธ์ก็บอกว่า รัฐบาลเนี่ยจัดงบลง
ปากใต้เป็นแสนล้านนะเพื่อพัฒนาให้กับชาวภาคใต้เนี่ย
มาหลายด้านแล้ว จากนั้นไปวัดเจดีที่อำเภอศรีชนนะครับ
ไปติดตามวาระเมืองสิชนยุติภัยพิบัติซ้ำซากนะฮะ แล้วก็
ไปไหว้ รูปปั้นของตะไข่หรือว่าไอ้ไข่นะฮะที่ชาวปากใต้เขา
รบนับถือด้วยนะครับ อ่านี่นะครับ มีสอสอในพื้นที่นะฮะ
เจ้าของพื้นที่คุณชินกรบุญเกียรตินะครับสสนคร
ศรีธรรมราชของพรรคประชาธิปัตย์ บอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยต้อง
ใช้คำว่าส่วนหนึ่งนายกมาหาเสียงตามโปรแกรมของสส.
รวมไทยสร้างชาติ ก็ หลายคนก็เป็นอดีตสสในพื้นที่
ภาคใต้นะฮะซึ่งก็ยินดีต้อนรับนะฮะแต่เป็นห่วงอยู่อย่าง
เดี๋ยวก็คือทราบว่าทางผู้สมัครพักรวมไทยสร้างชาติเนี่ยผู้
สมัครสอสอครั้งต่อไปจัดโปรแกรมให้นายกไปวัดยางใหญ่อำเภอ
ท่าสารา เพื่อไปไหว้หลวงพ่อยางใหญ่แล้วก็ตาพรานบุญซึ่ง
วัดนี้เป็นวัดศักดิ์สิทธิ์แห่งหนึ่งของชาวนครศรีธรรมราชขึ้น
ชื่อเรื่องการทำคุณสัยมนต์ดำด้วยนะฮะที่เป็นห่วงก็คือถ้าคน
ทำพิธีกับนายกเนี่ยมาแอบทำพิธีอย่างไม่ถูกต้องให้เนี่ยมัน
อาจจะเกิดความวิบัติเกิดขึ้นได้ ถ้ามีโอกาสคุณชินวรบอก
อยากจะได้เจอนายกอยากจะบอกนายกว่าต้องระมัดระวังให้ดี
นะ ที่นครศรีธรรมราชเนี่ยสิ่งศักดิ์สิทธิ์สถานที่ศักดิ์สิทธิ์เนี่ยเยอะ มา
เนี่ยมาได้แต่มาทำให้ถูกพิธีค่ะมาทำอะไรไม่ถูกพิธีขึ้นมา
เนี่ยเดี๋ยวจะหาว่าไม่เตือน ดูสิ อุ้ย เป็นห่วงแหละเนาะอันนี้เป็นห่วง
นะครับ ดูฝั่งพี่ป้อมกันหน่อยนะคะอันนี้ไม่แน่ใจว่าไปลุคไหน
เลยเรียกพี่ไว้ก่อนอ่านี่มาลุคคาวบอย พี่ป้อมค่ะลงพื้นที่ตรวจ
ราชการเหมือนกันแต่เป็นที่จันทบุรีแล้วก็จังหวัดตราดสวมหมวก
ยังเท่เลยไปวิสาหกิจชุมชนเกษตรกรรุ่นใหม่ที่ตะบนทัพไซ
โป่งน้ำร้อนนะคะก็เป็นประธานในงานมอบป้ายสัญลักษณ์สิทธิ
ในที่ดินให้แก่ตัวแทนวิสาหกิจชุมชน แล้วก็เมื่อกี้นี้นี่นี่นี่
เห็นไหมไม้เอ๊ะมันไม้อะไรจะเป็นเครื่องดนตรีหรืออะไรไม้นวด นวด
เป็นไม้นวดตัวเองที่เป็นภูมิปัญญาชาวบ้านค่ะ บิ๊กป้อมก็ลอง
วดดูบ้างเหมือนกันว่ากดไปแล้วมันได้ไหมมันชาไหม
หรือมันมันหายหนุ่มหายเมื่อยไหมแล้วก็แน่นอนต้องมีช็อตช็อตประจำ
ของเขาแล้วนะครับช็อตเซลฟี่กับหอมแก้ม
จะเป็นแฟนคลับรุ่นนี้แหละ ที่จองขอจองแก้มข้างซ้ายข้างขวา
บิ๊กป้อมจะเป็นรุ่นนี้แหละ รุ่นใหญ่เขาคุยกันรุ่นใหญ่เขาคุยกัน
รุ่นบิ๊กเขาคุยกัน ธาตุทองสาว ทุกผู้ชมครับวันนี้คุณวัชระ
เพชรทองอดีตสสพักประชาธิปัตย์นะครับและนายสมบูรณ์ทองบุราณ
อดีตสวนะฮะยื่นหนังสือถึงนายกผ่านทางศูนย์รับเรื่องราว
ร้องทุกข์ธรรมเนียบรัฐบาล เพื่อสอบถามรายละเอียดการอนุมัติงบ
กลางวงเงินไม่เกินหนึ่งร้อยล้านบาทว่านายกเนี่ยอนุมัติทุกวัน
จริงหรือไม่เพราะหลังจากนายกสมัครเข้าเป็นสมาชิกพัก
รวมไทยสร้างชาติลงพื้นที่หลายจังหวัดเหลือเกินบอกไปติด
ตามความคืบหน้านโยบายนั้นนโยบายนี้เลยอยากขออาศัยอำนาจ
ตามพรบข้อมูลข่าวสารขอทราบว่าตั้งแต่สิบเก้ากันยายนสองห้า
เป็นต้นมาเนี่ยงบกลางวงเงินไม่เกินหนึ่งร้อยล้านบาทเนี่ยอนุมัติ
ไปกี่ครั้ง ที่มีสิทธิ์อนุมัติได้ ครั้งละไม่เกินหนึ่งร้อยล้านบาท
ลงพื้นที่เลือกตั้งไหนบ้างขอรายละเอียดทุกโครงการ
แล้วอนุมัติงบกลางวงเงินไม่เกินหนึ่งร้อยล้านบาทลงพื้นที่พรรครวมไทยสร้างชาติ
ที่จะส่งสอสอลงสมัครบ้างหรือไม่โครงการไหนบ้าง
โอ้โหละเอียดยิบเลยอะ หากนายกอนุมัติงบกลางวันละหนึ่งร้อยล้าน
วัตถุประสงค์ทางการเมืองหรือเพื่อประโยชน์แห่งตนในการเลือกตั้ง
จะเป็นการผิดจริยธรรมทางการเมืองหรือไม่
คุณวัชระกับอดีตสวก็ไปยื่นสอบถามเลยนะฮะ ค่ะ
พรรคเสรีรวมไทยนะครับวันนี้จัดกิจกรรมระดมทุนเข้าพักนะครับ ที่วัดเจ้าอามนะฮะ
นี่ครับก็จำหน่ายโต๊ะจีนโต๊ะละหนึ่งบาทสิบห้าโต๊ะ

เพื่อให้ประชาชนที่กำลังลำบากเนี่ยมาซื้อโต๊ะจีนได้นั่งกินอาหารโต๊ะจีนกันบ้าง

นี่จุดประสงค์ของพักนะครับ ค่ะ พลหน่วยเอกเสรีพิสุทธิ์เตมียเวทหัวหน้าพักบอกว่า
บางพักขายโต๊ะจีนโต๊ะละหนึ่งล้าน เท่ากับเก้าอี้ละหนึ่งแสนอะ
โต๊ะหนึ่งมีสิบเก้าอี้ บางพักขายโต๊ะละสามล้านเก้าอี้ละสามแสน

จะกินอะไรกันนักกันหนา มื้อหนึ่งเป็นแสน อันนี้ใครพูดคะ
นี่พี่อุ๋ยพูดเหรอท่านเสรีพิสุทธิ์พูดโอเค
แล้วท่านเสรีพิสุทธิ์บอกเอ๊ะไม่รู้ว่าเป็นเงินของพักหรือเปล่า
เอาไปให้พ่อค้าแม่ค้ามาจองมาจองโต๊ะอะไรต่างนานาเนี่ย
แล้วกลายเป็นว่าโอ้โหหรือเกิดบรรดาในทุนมาซื้อโต๊ะ

ต้องไปชดใช้คืนอะไรกันอีก
ก็เลยนี่ฮะอยากให้ประชาชนได้กินอิ่มนอนหลับ
ขายโต๊ะละหนึ่งบาท มีอยู่สิบห้าโต๊ะ